เรียกว่าพยานนะคะ อ่าเป็นพยานถูกต้องคือคุณโตเองเนี่ยค่ะ เป็นพยาน
ก็มีการนำหลักฐานเข้าพบร้อยตำรวจเอกวิศนุฉิมตระกูลนะคะ
มนวยการกองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบไปพร้อมทนายค่ะ
ซึ่งคุณโตเขาไปถึงปุ๊บก็คือเดินเข้าห้องสอบสวนทันที
ตอนแรกเนี่ยไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อแต่อย่างใดนะคะ
ก็เมื่อเวลาสิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีก็มีการให้สัมภาษณ์กันอีกทีนึง
เรื่องของคดีความเขาบอกว่าใช้เวลานานกว่าสามชั่วโมงในการที่แบบว่า

ก็มีการบอกว่าได้รับเชิญมาให้ข้อมูลในฐานะพยานพร้อมกับนำหลักฐานมามอบให้
แล้วก็ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยตามที่เคยให้สัมภาษณ์ไปก่อนหน้านี้ทั้งหมด
คุณโตบอกแล้วตนก็ไม่ได้รับเงินที่เคยลงทุนกลับคืนมาเลยนะคะ
ส่วนสาเหตุที่ไม่ได้ชี้แจงว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการกระทำผิดนั้น
เพราะขณะนั้นยังไม่ทราบว่าคืออะไร
ยอมรับว่าการมาพบเจ้าหน้าที่
ครั้งนี้ตื่นเต้นเล็กน้อยแต่ไม่ได้กังวลใจอะไร
เมื่อถามว่ามีการชักชวนผู้อื่นมาร่วมลงทุนหรือเปล่า
ไม่พบว่าดาวน์ไลน์ก็คือเอาง่ายคุณโตเขาไม่มีดาวน์ไลน์
หรือว่าลูกข่ายของตัวเองเป็นศูนย์เลย
สำหรับการสอบปากคำครั้งนี้พนักงานสอบสวนก็มีการเชิญ
คุณโตมาสอบปากคำก็คือมันมีการเชื่อมโยงกันไป
ส่วนการสอบปากคำครั้งนี้เนี่ยก็คือ
มันมีการเชื่อมโยงกับทองของคุณกระทิงแล้วก็คุณบอล
ของคุณกระทิงกับคุณบอลเนี่ยก็ยังมีกำหนดการที่จะเข้าไป
ให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนในฐานะพยานเช่นเดิม
ก็คือวันที่สองพฤศจิกายน อยากไปลองฟังเสียงคุณโตกันว่า

คำถามก็คือก่อนก่อนที่จะมีคดีที่เกิดขึ้นเนี่ย
ทำไมคุณโตถึงไม่ออกมาชี้แจงในเรื่องของความบริสุทธิ์
ตอนนั้นณตอนที่เรื่องเกิดขึ้นนะครับ อ่า ครับ
วันนี้เนี่ยผมก็เลยเตรียมข้อมูลทุกอย่างนะครับ
มาให้กับเจ้าหน้าที่ครับ โดยเฉพาะที่มีการพาดพิง
ว่าคุณกระทิงเป็นคนแนะนำให้คุณโตเข้าไปมีความรู้เกี่ยวกับ Forex ครับ
ไม่เคยมาแบบมา
ดีเอสไอก็ค่อนข้าง อืม นั่น
ก็คืออย่างที่บอกโตเป็นผู้ลงทุน
อืมค่ะซึ่งครั้งหนึ่งโตเคย
เคยเล่าให้เราฟังค่ะว่าเล่าให้

ว่าตัวเองไปเล่นบาสกับกลุ่มเล่นบาส
แล้วก็เห็นมันมีรายรับอย่างที่บอกสองปีแรกมันมีจริง

ไปเข้าสู่ปีที่สองกว่าเท่านั้นแหละ
เดือนรู้แล้วว่าโดนโกง

ครั้งแรกที่ทำไมโตไม่ออกมาครั้งแรกเขาบอก

และที่สำคัญ ของน้องกระทิงกับน้องบอลวันที่สองใช่ไหมคะ ใช่

มีรายชื่อออกมาหกหมื่นรายชื่อ

แต่คนที่แจ้งความตอนนี้ยังไม่ถึงหมื่นเลย

มูลค่าความเสียหายเป็นหมื่นล้าน

อะก็เดี๋ยวรอดูทางตำรวจแหละ
ตอนนี้มันก็ต้องเป็นหน้าที่ของทางตำรวจทั้งหมดแล้วนะคะ
ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา